ก็เลยต้องไปถามพลเอกประวิตร ว่าพลเอกประวิตรที่กรุงเทพเนี่ยมีบ่อนหรือเปล่า ถูกต้อง
ก่อนหน้านี้ ท่านเคยพูดว่ากรุงเทพไม่มีบ่อน นะฮะ ใช่
ท่านก็บอกว่าโอ้โหใครจะไปรู้ว่ามีการลักลอบเล่นแบบนี้นะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นบ่อนลอยหรืออะไรก็ตามแต่พอมีแล้วต้องเป็นอำนาจของตำรวจในพื้นที่
ในการเข้าไปจับกลุ่มแล้วก็ไปเอาผิดนะฮะ
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐ
วันนี้เจอสื่อสื่อก็ยิงคำถามเลยครับหลังถูกถามว่าท่านคะ
ปีหน้าเนี่ยจะทำอะไรมากขึ้นหรือเปล่านะ
เพื่อเป็นพิเศษให้กับประชาชนบ้างท่านก็บอกว่าโอ๊ย
ทำไม่ไหวแล้วแต่ด้วยหน้าที่ต้องทำงานต่อไป
ที่เหลือเนี่ยทำต่อไปเพราะว่าถือว่ายังไม่จบภารกิจนะครับนะฮะ
ส่วนการลักลอบการเปิดบ่อนในพื้นที่ทุกพื้นที่ของประเทศไทยเนี่ย
ท่านก็บอกว่าล่าสุดนะฮะตำรวจได้บุกไปจับได้แล้วที่แจ้งวัฒนะ
ท่านพลเอกประวิทย์ก็บอกว่าสำหรับการจะ
ถ้ามีคนทำผิดกฎหมายก็ต้องจับกลุ่มแล้วก็มีการถามต่อว่า
เอาก่อนหน้านี้ที่เคยบอกว่ากรุงเทพไม่มีบ่อนเนี่ยท่านก็ย้ำว่า
เราไม่รู้ว่าจะมีการลักลอบเปิดบ่อนไม่ว่าเป็นบ่อนลอยหรือบ่อนอะไรก็ตาม
หลังจากนี้ต้องปล่อยให้เป็นเรื่องของตำรวจที่รับผิดชอบแต่ละพื้นที่
เขาต้องทำให้ดีที่สุดส่วนประเด็นที่ท่านนายกออกมากำชับว่า
ต้องทำการจับกลุ่มคนที่เกี่ยวข้องในการเปิดบ่อนทุกคน
ท่านพลเอกประวิทย์ก็บอกว่าตัวเองเนี่ยได้ดูเรื่องนี้มาตลอด
ดูไปจนถึงเรื่องหนี้นอกระบบด้วยซึ่งเป็นนโยบายที่ทำมาตั้งนานแล้ว
ไปฟังเสียงเสียงท่านช่วงนี้นะฮะ เป็นเรื่องของตำรวจนะ
ตำรวจเขาก็ดำเนินการต้องตำรวจท้องที่ก็ต้องดำเนินการทุกที่นะ
เพราะว่ามันผิดกฎหมายเราก็ไม่รู้ว่าบางครั้งมันแอบเปิดบ่อน
บ่อนลอยบ่อนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปรู้ได้ไงอะถ้า
นะเป็นเรื่องของตำรวจในท้องที่ที่จะต้องดูแลนะ
สุดท้ายท่านก็ บอกว่าปีใหม่ขอโวยพรแล้วกันนะขอ
ให้ประชาชนคนไทยทุกคนนะครับมีความสุขตลอดช่วงปีใหม่นี้
และขอให้เจอกับความสำเร็จตลอดไปเป็นคำอวยพรจากท่าน
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณนะครับ ค่ะ